เรื่องนี้นี่ก็อยากช่วยเหลือเหมือนกัน
เพราะว่ามีคนเขาขับรถไปแล้วก็เจอฝูงลิงอยู่ใช่ไหม
ปรากฏว่าเจอลูกลิงแล้วหัวมันติดอยู่ในขวด

จะออกมายังไงใครจะช่วยดูภาพหน่อยค่ะ
นี่วอนผู้ใจบุญช่วยลิงตัวนี้ด้วย

มันกินยังไงวะ แต่ว่ามันดุนะ ดูดิสารมัน จะบอกว่ามันจะดูดนมแม่ก็ไม่ได้นะ เออ
เรียกนึกว่ามันเล่นเล่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาแล้วเราจะจับได้วะ
ไปจับอะไรล่ะ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเนอะ อ๋อจะจับยังไงอะ
จับแล้วแม่มันจะกัดไหมแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่เอาเจ้าหน้าที่จะมาตามหามันเจอหรือเปล่า
คือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาขับรถมาแถวดอนหอยหล่อที่สมุทรสงคราม
แล้วเห็นเป็นฝูงลิงไงแต่ตัวนี้ลูกลิงตัวนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมสะดุดตา
หัวมันไปติดอยู่ในขวดแบบนั้นน่ะ จริงเขาอยู่ในอ้อมอกแม่แหละนะฮะ
ตอนแรกมองแทบไม่ออกเลยว่าหัวมันเป็นอะไรนะ
แล้วดูตอนมันเดินตามแม่นะคุณ มันต้องคอยจับหางแม่ไว้นะใช่ ค่ะ
แล้วมันจะกินมันจะอะไรยังไงเนี่ยคือเขาถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยมาช่วยหน่อย
เอาจริงนะพอถ่ายคลิปเสร็จแล้วอีกวันนึงอะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็แบบเฮ้ยลิงตัวนี้จะได้รับการช่วยเหลือหรือยัง
วนมาอีกรอบนึงค่ะเอากล้วยมาตั้งใจจะให้มันกิน
ปรากฏว่าหัวมันยังติดอยู่เลยยังไม่มีคนลงพื้นที่ไปช่วยอะเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
แล้วลิงตัวนี้มันจะตายไหมอยากให้กู้ภัยหรืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
นี่เอาจริงนะตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาเนี่ยฝูงลิงมันก็ตื่นคนมันก็เข้าป่าหนีไปไง
ทีนี้ต้องวางแผนแล้วดิฉันไปดูในคอมเมนต์เห็นเขาบอกว่าวันนี้ตอนช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะลงมามาตามหาแล้วก็มาช่วยเหลือลิงตัวนี้ต่อไป
เพราะเจ้าของคลิปเขาไม่ปล่อยประละเลยนะ
เมื่อกี้เห็นเลยว่าเขาไปที่มูลที่แห่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
แจ้งให้ช่วยเหลือเจ้าลิงหน่อยแล้วเขาเรียกลิงตัวนี้ว่าลิงหัวโหล
ไม่ได้หัวมีสิบสองหัวนะ แต่หัว ติดโหล นะครับ ไม่ใช่ติดขวดโหล